เดตข่าวกันดีกว่านะคะแล้วก็มาส่งกำลังใจค่ะให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ประสบภัยน้ำท่วมกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
และหนึ่งในนั้นนะคะที่ลงพื้นที่ไปช่วยแบบโดยด่วนเลยนั่นก็คือพี่ไทยของเรานั่นเองนะคะ
พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะพอทราบข่าวก็รีบลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคนที่จังหวัดเลยทันทีเลยคุณผู้ชม
พ่อแม่พี่น้องบางคนไม่ทันตั้งตัวเห็นไหมคะเสียน้ำตาร้องห่มร้องไห้กันคุณผู้ชม
โดยเมื่อวานนี้นะคะพี่ไทยได้เอาถุงยางชีพไปมอบให้ชาวบ้านที่หมู่บ้านน้ำสูบค่ะจำนวน สี่ร้อย ชุดนะคะ
แล้วก็หมู่บ้านน้ำสวยที่ติดติดกันอีกเจ็ดสิบชุดค่ะตลอดทางนะคะพี่ไทยก็ได้พูดคุยให้กำลังใจชาวบ้านค่ะ
หลายคนถามว่าเอ้าพี่ท็อปไม่มาเหรอพี่มินไปไหนพี่มินเนี่ยติดภารกิจอยู่กรุงเทพนะคะ
แต่ก็ได้ฝากเงินจำนวนนึงเนี่ยค่ะไปแจกแล้วก็ไปซื้อข้าวของให้ชาวบ้านด้วยค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะคะมาที่จังหวัดลำปางคุณผู้ชมนะ คะพี่ใหญ่ฝันดีค่ะแล้วก็ทีมงานเครือข่ายใจถึงใจภาคเหนือค่ะได้ นำเรือท้องแบนขนาดเล็กนะคะไปช่วยชาวบ้านเห็นไหมคะ โหเดือดร้อนหมดสัตว์เสิร์ช โอ้โห ค่ะ อืม โอ้ เนี่ย

สาวเชือกออกมาโอ้โหทุลักทุเลมากเลยยังไงก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยในครั้งนี้ทุกจังหวัดเลยนะ